ตำรวจปราบปรามยาเสพติดออกมาเปิดเผยนะคะว่าพบบุคคลในแวดวงไฮโซ
วงการบันเทิง แวดวงรถหรู รับดูแลทรัพย์สินให้กับเครือข่ายค้ายาเสพติดของนายไซสนะ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดรายสำคัญค่ะ ชุดปฏิบัติการพิเศษตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เข้าจับตัวนายภัยเสิร์ชแว่ย่างนายย่างและนางกนกวิภาย่างคิรี
ผู้ต้องหาชาวมงค์ในอำเภอพบพระจังหวัดตาก โดยยึดยาบ้า เจ็ดแสนสองหมื่น เม็ด
ซุกซ่อนอยู่ในลำโพงและล้ออะไหล่ขณะลักลอบลำเลียงยาเสพติด
ข้ามจากชายแดนภาคอีสานไปพักไว้ที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
เพื่อเตรียมขายต่อให้กับเครือข่ายในพื้นที่ภาคกลาง พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเปิดเผยแบบนี้ค่ะว่า หลังตำรวจทลายเครือข่ายยาเสพติดของนายเล่าตาแสนลี่
และนายไซสนะแก้วพิมพา เครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญ ทำให้กลุ่มผู้ค้าระดับกลางเร่งระบายยาเสพติดให้กับเครือข่ายเอง
ซึ่งผู้ต้องหาชาวมงทั้งสามคนเป็นเครือข่ายของนายไซสนะค่ะและมีความเชี่ยวชาญในพื้นที่
รู้ความเคลื่อนไหวของตำรวจท้องที่ก็เลยต้องใช้ชุดปฏิบัติการพิเศษติดตามจับกุมนะคะ
ซึ่งผู้ต้องหากลุ่มนี้จะรับยาเสพติดจากเครือข่ายชาวม้งที่มีหมายจับในประเทศไทยและหลบหนีไปประเทศเพื่อนบ้าน
ส่วนการขยายผลจับกุมเครือข่ายยาเสพติดนายไซสนะมีผู้ต้องหาซึ่งทำหน้าที่ดูแลทรัพย์สินให้การซัดทอดว่า
มีเครือข่ายของนายไซสนะแฝงตัวอยู่ในหลายวงการ โดยเฉพาะวงการไฮโซ วงการบันเทิง
และวงการรถยนต์หรูทำหน้าที่ดูแลและโยกย้ายทรัพย์สินที่ได้มาจากการค้ายาเสพติด
ตอนนี้นะคะอยู่ระหว่างการประสานกับเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.
และเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีคาดว่าจะมีความชัดเจนเร็วๆนี้ล่ะค่ะ មក។